วันนี้นายรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งโฆษกรัฐบาลคนใหม่นะครับ
โดยให้นายพุทธิพงศ์ปุณกันอดีตสสประชาธิปัตย
อดีตแก่นำกปปศซึ่งตอนนี้มาเป็นรองเลขาธิการนายก
ให้มาเป็นโคศกรัฐบาลอีกตำแหน่งหนึ่ง

จะไปทำหน้าที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อย่างเต็มตัว
เพราะอะไรถึงต้องมีการเปลี่ยนตัวโคศกรัฐบาล
ในช่วงเวลาที่การเลือกตั้งสอสอใกล้เข้ามาถึงทุกที
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ถือว่าลุงตู่ดิจิทัลที่เพิ่งกระโดดลงสนามโซเชียลเต็มตัวเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ ประสบความสำเร็จเกินคาด ไม่ใช่เพราะจากยอดผู้ที่เข้ามากดไลค์ติดตามทาง Facebook

ตัวเลขแตะสี่แสนคน
แต่มาจากการปรับบุคลิกภาพของผู้นำท็อปบูธคนนี้
จากที่เคยมีอารมณ์แข็งกล้าวโมโหง่ายง่าย
กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่น่ารักและอ่อนโยน กำลังปรับนี่ไงแล้วตีหัวเลย ไอ้บ้านี่

ตาย ห่วงเปล่าอ้วน ห่วงไหมเออนะก็ยิ้มให้

ประชาชนต้องเข้าใจไงถ้าประชาชนไม่เข้าใจมันก็ลำบากนะ
การทำก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงประเทศ
มันจากสิ่งที่ทำมาทั้งชีวิต

มันจะแก้ภายในระยะเวลาสั้นมันแก้ไม่ได้หรอกครับ
เอาแค่รักคุณหมอผมก็ผมก็พอใจแล้วนะ
นะรักคุณหมอก็ทุกคนก็คงไม่เกลียดนายกหรอก

ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกเหตุผลที่ทำให้ระยะหลังมานี้
อารมณ์ของตัวเองเย็นลงมากที่สุด
นั่นเป็นเพราะรับรู้แล้วว่าคนที่ตำหนิตามโซเชียล
ล้วนแล้วแต่เป็นคนกลุ่มเดิมหน้าเดิมๆ
ขณะเดียวกันเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศและปรับภาพลักษณ์ใหม่ๆ
จึงแต่งตั้งให้นายพุทธิพงศ์ปุณกัน
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
เข้ามาปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แทนพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
ที่จะไปทำหน้าที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อย่างเต็มตัว
และจากนี้ไปการประชาสัมพันธ์งานของรัฐบาล
จะมีการสื่อสารกับประชาชนในหลากหลายมิติ
ก็โฆษกก็โฆษกกันเลยก็

คนนั้นก็ไปทำหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์
ก็ทำหน้าที่หน้าที่ใครหน้าที่มันเอาอย่างนี้ดีกว่า
การดึงตัวนายพุทธิพงศ์หนึ่งในสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐ

จึงถือเป็นการเปิดเกมรุกด้านการสื่อสารกับประชาชนอีกก้าวหนึ่ง
โดยมีเป้าหมายลดโทนภาพรัฐบาลทหาร
มาเป็นภาพของนักการเมือง
ที่ชาวบ้านเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน